คุณก็ไปประกาศรางวัลด้วยใช่ไหมเล่า

แล้วก็พวกเหล่าบรรดาผู้ประกาศก็มาจัดเต็มไม่แพ้กัน
ประกาศรางวัลให้กับพี่อ้อยพี่ชอตดีใจมากเลย
คือในงานนี้ก็มีดาราและคนในวงการบันเทิงมาร่วมกันมากมายเลยค่ะ
และที่สำคัญนะคะก็มีดารามาตอบคำถามประเด็นข่าวที่หลายคนสงสัย
เธอเนี่ยเป็นคนที่ สถาบันความงามไง หมดสัญญาไปแล้ว
ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วแล้วเขาก็มีข่าวเมาส์มาว่า
ถูกต้องแล้วก็มีคนที่มาเสียบแทนก็คือคุณชมพู่อริยา
ซึ่งชมพู่อารยาเนี่ยก็คือมีคนแบบเป็นประเด็นไงกันหลายทีมาแล้วนะคะ
แต่ว่าซึ่งงานนี้ค่ะบอกเลยว่าคุณใหม่ดาวิกา
ก็ขอออกมาแถลงไขให้เราหายคลายข้อสงสัยกันนะคะ
เธอบอกว่าเลยว่าเธอเนี่ยลอยตัวเหนือดราม่าอีกคนนึงนะคะ
สำหรับนางเอกสาวปีชงแหมแซวเธอเนาะใหม่ดาวิกา

หลังถูกเปลี่ยนตัวพรีเซนเตอร์จากสถาบันดูแลรูปร่าง
แถมหวยดันไปออกที่พี่สาวคนสนิทค่ะ
ที่เคยมีประเด็นดราม่ากันแบบว่าหางว่าวเลย

ก็เลยยิ่งถูกจับตาว่าคู่นี้เขามีการปาดหน้าเค้ก

จะใช้คำว่าไม้เบื่อไม้เมาในแง่ของข่าวนี้ดี

แต่ว่าในเรื่องของความจริงเขาไม่ได้ทะเลาะกัน

ก็ตอบคำถามนี้ในธรรมนองเดียวกับสาวชมพู่เลย

ยืนยันว่าหมดตามวาระไม่ใช่ถูกสั่งปลดตามข่าวลือค่ะ
แล้วก็ไม่สนคนจะมองว่าจากเหตุการณ์นี้นะคะ
ว่าจะแย่งเขามาก็เลยโดนแย่งกลับไป

ทิ้งท้ายว่าให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์จะดีกว่าค่ะ
ไม่ได้ถูกปลดนะคะไม่ได้ถูกปลด
แล้วก็งานทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมากในเรื่องของธุรกิจนะคะ

แล้วก็เราไม่มีตัวนี้เราก็มีตัวอื่นอะไรอย่างนี้
มันเป็นพี่ชมมาเป็นพรีเซนเตอร์ต่ออะไรอย่างนี้
หลายตัวมากนะคะที่จะมีการสับเปลี่ยนมากมายอะไรอย่างนี้
เอาเป็นว่าทุกอย่างแล้วอะค่ะ
เวลาก็เป็นเครื่องพิสูจน์บอกมันก็เป็นธุรกิจ
ไม่ได้โฟกัสอะไรตรงนั้นเลยเราก็ทำงานของเรา
ไม่ว่ากระแสจะมายังไงเราก็ยังทำงานของเราปกติเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้

แต่ใหม่ก็จะนิ่งแล้วก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ผลสุดท้ายทุกอย่างแล้ว
เป็นธุรกิจหมดค่ะ อืม
คือยังไม่ได้โดนปลดก็เป็นธุรกิจแหละ
บางทีในแต่ละธุรกิจมันจะมีสัญญาไง
ฉันจ้างคุณปีนึงหมดสัญญาก็หมดกัน
ฉันก็เปลี่ยนคนใหม่ก็เปลี่ยนคนใหม่แล้วยิ่งช่วงนี้

เมื่อวานนี้แฟนคลับเข้าไปกันเยอะมากจริงคุณผู้ชม
แค่คุณใหม่เดินมาเก้าสองเก้าโอ้โหกรี๊ดฮอแทบแตกเลยทีเดียว
ของเขาดังกระแสเขายังดีอยู่